คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
คราวนี้เกิดขึ้นกับรถบรรทุก
เบรกแตก แล้วก็เลยไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่สองแม่ลูกเนี่ยขี่กันมาครับ

เพราะว่าทำให้แม่ลูกเสียชีวิตนะคะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยค่ะ
โอ้ย เนี่ยคุณ ผู้ชมคือ เห็น ภาพแบบชัดๆเลยนะ โอ้โ ฮ อา ครับ

แล้วเห็นไหมคะรถใหญ่พอมาแล้วมันเหมือนกับว่ามันชนหลายคันนะคะ

คันหนึ่งจอดเป็นคันแรกอยู่หน้ารถกระบะนะฮะ
อีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างรถกระบะ

แต่ทีนี้รถใหญ่มันมาเบรกไม่อยู่เอาไม่อยู่นะ
โอ้โหนี่เกิดขึ้นตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ
บริเวณสี่แยกไฟแดงที่หน้าโรงพยาบาลเมืองสวงที่ร้อยเอ็ดค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยรถบรรทุกสิบล้อคันเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ล้อหน้าฝั่งขวาเนี่ยไปพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนร้อยเอ็ดเหมือนกัน
สภาพเนี่ยพังยับติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะ
แล้วก็ที่ล้อหลังฝั่งขวา พบร่างของสองแม่ลูกติดอยู่ค่ะคุณผู้ชม
คือนางสาวสุกัญญาแก่นพักดีอายุสี่สิบเอ็ดปี
ส่วนอีกร่างหนึ่งคือลูกชายหกขวบเท่านั้นเองนะคะ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่รถน้ำหนักมันก็เยอะแรงกระแทกอีก
ทำให้สองแม่ลูกเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้คนขับรถบรรทุกคือนายวิเชียนวงจำปาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยขับมานะมาถึงไฟแดงแล้วผมพยายามจะหยุดรถ
แต่ตอนที่ผมเหยียบเบรกปั๊มลมมันไม่ทำงาน
ก็เลยทำให้รถผมมันเบรกไม่อยู่
แล้วก็ไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์สองแม่ลูก
รวมถึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องวงจรปิดเลย

คือ รถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้าอันนี้ก็โดนชน
แล้วกระบะเนี่ยก็ไปชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ด้านหน้า
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์สองแม่ลูกคือมอเตอร์ไซคันที่อยู่ข้างเนี่ยนะคะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นแล้วแหละ
จอดติดไฟแดงอยู่กลางแยกจู่
รถบรรทุกคันนี้ที่แรกเขามาด้วยความเร็วนะ
แล้วก็อีท่าไหนไม่รู้แทนที่จะหยุดตรงไฟแดง

แล้วก็พุ่งไปชนมอเตอร์ไซค์ไปอัดท้ายรถกระบะ

ฟังผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าหน่อยนะคะ ไฟเขียว ครับ รถทั้งสามคันเนี่ยสี่คันออกเคลื่อนไป เคลื่อนไปที่นี่ ออก
นี่แหละค่ะมันก็เลยเกิดเป็นเหตุ
รถบรรทุกมรณะเหยียบสองแม่ลูก
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปถึงบ้านผู้ตาย

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ซึ่งก็เจอพ่อผู้เสียชีวิตคือนายคำสอนแก่นพักดี
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้าเนี่ยนะลูกสาวขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
ออกไปสามคนเพราะว่าต้องไปส่งแม่
เพื่อรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลเมืองสวง
หลังจากนั้นก็ตั้งใจว่าจะขี่รถไปส่งลูกชายที่โรงเรียน
แต่ทีนี้ค่ะมาเกิดเหตุก่อน
ซึ่งลูกสาวก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
คอยทำหน้าที่ในการดูแลพ่อแม่
ส่วนลูกเขยเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ฝันฝันว่ากำแพงข้างบ้านเนี่ยถล่ม
แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าสิ่งที่ฝันมันจะเป็นลางบอกเหตุ
ทีนี้แม่ก็ตัดเพราะว่าการที่ลูกสาวแล้วก็หลานชายต้องมาเสียชีวิต
เป็นเพราะว่าลูกสาวพาฉันไปส่งโรงพยาบาลแท้เลย
ถ้าเกิดว่าลูกไม่พาฉันไปส่งโรงพยาบาล

ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกเจน
พลพลเยี่ยมผู้กำกับสพเมืองสวงเนี่ยก็บอกนะ
บอกการที่คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่าเบรกขัดข้องจนเบรกไม่อยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวจะต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ต้องให้ช่างที่เขาเชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่า
แล้วก็มีการตอนนี้เอารถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปจอดเอาไว้ที่โรงพักก่อน
เพื่อรอการพิสูจน์แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ